มาดูต่อกันที่วงการนางงามกันบ้างดีกว่านะคะ
ถ้าเกิดว่าพูดถึงนางงามสุดแซ่บผิวสี

สำหรับเมย่านนทวันทองเหล็กนั่นเองนะคะ
หายหน้าหายตาไปเนาะเป็นนางเอกก็แล้วร้องเพลงก็แล้ว
ตอนนี้อีกหนึ่งหน้าที่ของเธอคือการเป็นคุณแม่ของลูกชายวัยหกเดือนค่ะ
ก็อย่างที่บอกไปหันหลังให้วงการบันเทิงไปพักใหญ่อยู่เหมือนกันนะคะ
ล่าสุดเราไปเจอน้องเมย่ามาก็กระเตงลูกชายมาออกงานด้วยค่ะ
ก็เลยขออัปเดตพัฒนาการแล้วก็ความน่ารักของน้องเบลินสักหน่อยนะคะ
รวมไปถึงเรื่องงานในวงการบันเทิงด้วยว่าแฟนนางงามนี่นะคะ
จะมีโอกาสได้เห็นฝีไม้ลายมือทางการแสดงของเมย่าอีกหรือเปล่า

คืออันนี้เป็นความรู้สึกจริงนะคะ
เพราะรู้สึกว่าตั้งแต่มีลูกเนี่ยทำให้เรารู้สึกเต็มอิ่ม
ตอนนี้แบบจะกระโดดแล้วนะคะเดินยืนอะไรอย่างนี้เองแล้วค่ะ
พ่อแบบเบรกฝันมากเพราะทุกคนรอบข้างอยากให้มีลูกสาวอีกคนนึง
ตัวเราเองถ้าอยากมีก็อยากค่ะ

พอไปอยู่ที่นู่นแล้วมันรู้สึกคิดถึงงานมาก
ตอนนี้รู้สึกว่ากระหายงาน
ด้วยความที่เรารู้สึกว่าก่อนหน้านี้เราเป็นคนที่ทำงานเยอะ
แต่พอเรามีลูกเราก็แค่ต้องแบ่งเวลาไปให้ลูก
วกด้วยตอนนี้น้องเบลินคือเป็นเด็กที่ค่อนข้างเลี้ยงง่ายมาก
ฉะนั้นเนี่ยแม่ก็ยังสามารถทำงานได้ปกติ
ย่ารู้สึกว่าตอนนี้ก็เหมือนใจเราต้องการแล้วแหละ
ที่จะกลับมาทำงานอย่างเต็มตัว
ผลงานล่าสุดที่หลายคนจำน้องเมย่าได้เนาะ

หลังจากนั้นก็น้องก็แต่งงานมีครอบครัว

ให้น้องได้รับเล่นต่อไปไม่รู้จะเป็นบทอะไรนะ
ลูกน่ารักจังเลยสงสัยต้องไปหาสามีฝรั่ง
สามีเขาก็น่ารักดิฉันแอบไปสิบ